พันดุเดือดทุกอนู เขาคือเพชรชยาสิทธิผู้พันตู่ อัดกับฝ่ายน้ำเงิน จอมเดือดเตะกวาดลาน
แข้งขวาเจาะยางแตก
เขาคือมงคลกอกัมปนาท ท่านผู้ชมครับไปบนเวทีก่อนนะครับนี่เป็นคู่ที่สองของศึกยอดมวยไทยรัฐในวันนี้แล้วประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คู่แรกนั้นยอดขุน
พลวอยินยงเอาชนะคะแนนฟ้ามีตาหรือว่าวันชนะแทมบางไทรไปครับนี่เป็นคู่ที่สองแล้วนะ
พี่ป่าในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์เพชรชัยยาสิทธิ์ผู้พันตู่แดง
น้ำเงินมงคลกกัมปนาศ
วันนี้กกรรมนาศมาสามตัวเลยครับ

แดงนั้นเพชรชายาสิทธิ์ผู้พันตู่
คนละตู่กับแสงเทียนน้อยนะคนละคนกันนะพี่ป่านะ
รุ่นใหญ่นะ นี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ มวยใหญ่เลย
เพราะตอนนี้ต้องไม่ได้ต้องอนุรักษ์ไว้แล้วมวยใหญ่
ต่างชาติตอนนี้มาให้ความสนใจกับมวย
มันลงเครื่องมาเคาะประตูถึงบ้านเลยนะเดี๋ยวนี้มวยใหญ่
เวลานี้ต่างชาตินะพอลงเครื่องมาแล้ว เดี๋ยวไปไปไปพบทางด้านด้านล่างก่อนครับไปด้านล่างก่อนครับ อ้าวเชิญครับ

ฝ่ายแดงเพชรยาสิทธิผู้พันตู่ชื่อเพชรยาหมันเงาะ
อายุ สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดชลบุรี
ชกมาแล้วหก เจ็ดสิบหก ครั้งชนะห้าสิบสามแพ้สิบสี่เสมอเก้าครั้งครับ
ฟอร์มข้างหลัง ชนะคะแนนมงคลเพชร นาย่ารีสอร์ทที่เวทีมวยลุมพินีครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมงคลกกรรมนาศชื่อมงคลคำดีอายุสิบเจ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทราชกมาแล้ว หกสิบหก ครั้งชนะห้าสิบสองแพ้ สิบสี่ ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนลูกต้นชอธนาทิพย์ที่เวทีมวยพัทยาครับ
เอาละครับมุมแดงนี่มีจ่าศักดิ์นะครับขึ้นมาถอดมงคลให้
ขณะที่น้ำเงินมีพี่กัมปนาศชูสุวรรณครับ
ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับมวยคู่นี้
โอ้โหมุมแดงนี่สดเหลือเกินพี่ชัย

เออขณะที่น้ำเงินเนี่ยมาไทยรัฐสองครั้ง

วันนี้สะกิดบอกผมบอกว่าพี่เอกวันนี้ผมมาเพื่อปลดล็อกนะ
เอ้าเดี๋ยวดูครับมุมแดงเนี่ยเข่าครับ

มีหมัดมีศอกครับหรือไฟ พิฆาตเดิม อ่า
ครับผมเดี๋ยวดูครับว่าของใครจะถึงก่อนกัน
นี่ใหญ่สุดของวันนี้นะ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสอง ปอนด์นะครับ

อ้าวรถสิบล้อชนรถถังครับติดตามยกที่หนึ่ง
เจ็ดไฟล์กางเกงสีแดงนี่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น

กางเกงสีแดงเพชรชายาสิงห์พันตู่
ต้องถามไปที่น้ำเงินเลยฝ่ายพิฆาต
มงคลกกัมปนาศครับน้ำเงิน

มาดูรูปร่าง
โครงสร้างของฝ่ายแดงแล้วมันน่ารักเหลือเกินนะ

นี่แหละตอนนี้ต้องอนุรักษ์นะมวยใหญ่นะ

เรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยเขาไป

นิยมกันหรือว่าจ้าง
คนไทยเรานักมวยไทยที่เลิกลาไปแล้ว

ตอนนี้ไปเป็นเทรนเนอร์ร่ำรวยกันอยู่ต่างชาติเยอะแยะ

นักมวยเก่านี่แม่นึกว่าเลิกแล้วเลิกเลย
ประเทศจีนตอนนี้โอ้โหบูมบูมอย่างแรงเลย
เครือข่ายประเทศจีนนะไม่ว่าจะเป็นมาเกาฮ่องกงจีนนะ

หรือกระทั่งโปรโมเตอร์ต้องอนุรักษ์
มวยใหญ่ ใช่ใช่ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ
ร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ให้คะแนนมีอาวุธสุขมีชนทีอุสมานีแล้วก็อานันต์เมฆสวัสดิ์
ชกเลยนี่สับชกมาเต้นไม่ได้แล้ว
ขึ้นไปนี่ต้องเตะต้องต่อยอาวุธต้องออกนะครับ
เขาใช้สายตาคุย เตือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งสามนี่ไล่ลงได้เลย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

โอ้โห โอ้โห เลือด เจอศอกเข้าไปดิแล้วเนี่ยแล้วดูดิ เจอศอกไปนะ
ดั้งจมูกคงจะยุบหรือเปล่า โอ้แทงซ้ายอย่างเดียวเลยซ้ายผ่านตลอดเลยดู
เละเลย รับเลยสารภาพเลย โอ้ โหดูครับ นับไม่ ถ้วนเลย พลิกเหลี่ยมหัก แล้วมาดูเลยนี่ รับเลย ข้าพเจ้า ขอรับไว้แต่ เพียงผู้เดียว
ลงไปลงลงไป ยังไง สาเหตุมาจากที่ตรงดั้งจมูกนะ โอ้โห เยอะเลย ใช่ไม่ทันตั้งตัวเลย
ครับมวยคู่ที่สองเรานะครับผ่านมาแล้วยกแรกแค่ยกแรกก็

โอ้โห ดังแหกเลยพี่ชัย

มาโหดเหลือเกินนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐวันนี้

ยกแรกนี่เลือดท่วมหน้าแล้วนะครับ

คู่ที่สองเท่านั้นเองคู่แรกนั้นก็พลิกไปแล้ว

ถ้าโต้ได้นี่ก็สนุกเลยนะครับ
เพชรชายานี่เจ็ดไฟต์ไม่เคยแพ้ไฟต์ที่แปดนี่อาถรรพ์ไหม ศึกยอดมวยมากก็ดูหัว
ใจนี่สุดยอดนะ ยุบไปเลย โอ้โหใจนี่ใช้ได้
ยกแรกนี่ทิ้งตัวยังไม่มีใครว่าเลย
โดนเยอะมากเอาเราต้องลุ้นกันต่อยังยังยังถือว่าเป็นต้นเกม

บูมากไม่ได้แล้วเพชรชายาต้องรอโต้แล้ว
ต้องเน้นต้องเน้นที่หมัดมีแข้งสลับ
เป็นพระเอกแผลเก่าไหมต้องซ้ำแผลเก่าแล้วน้ำเงิน วงใน

สะสมไว้เยอะเหลือเกินนะยกแรกเนี่ย โอ้ไปโดนเข่ากระทุ้งไม่มีหยุดเลย ถ้าตั้งหลัก
ใช้ได้เลยหัวใจ มวยสดก็อย่างนี้แหละ

เจอแต่ละทีนี่เอียงเลยนะเป๋สุดเลยนะ
ไปโดนแผลเก่าตลอดนี่พยายาม
พยายามจะซ้ำแผลเก่าอย่างเดียวเลย

ตาก็น่าจะมีปัญหาด้วยนะ

อยู่ที่หมอแล้วหมอใจ เพชรหรือเปล่าอยู่ที่ทาง
หมอสนามแล้วครับ ว่า
ดูอะไรเกิดขึ้น ได้ไม่ได้

หมอบอกชกได้หมอใจเพชรเหมือนกันนะ หมอใจเพชรดิ

ต้องเปิดเกมครับต้องปิดฉากให้ได้ด้วย
ศอกไม่ได้ต้องใช้หมัด เกาะใน
ล็อก หักล้ม สู้นะ

ลุ้นกันลุ้นกันพลิกเลี่ยมพลิกเหลี่ยมแล้วตามด้วยแข้งซ้าย
จี้ติดเลยครับตอนนี้น้ำเงิน
ถ้าฝ่ายแดงตั้งหลักแบบนี้ออกตีนมาน่ากลัวเหมือนกันนะ
มีจุดที่ดั้งจมูกนะ
ใช่ตาข้างขวาด้วยนี่เพชรชายา

ซุกใต้ปีกแล้วตอนนี้ ป้องกัน แผลไว้ก่อน ต้อง ยอมรับ
จิตหัวใจนี่เกินร้อยจริงครับลุ้นในเลยวงในเลย
สารพัดอาวุธนะว่าอย่างนั้นเถอะไอ้เจ้ามงคล
สุดยอดจริงนะใจต้องยอมรับเลย
หักเหลี่ยมแล้วตามด้วยแข้งซ้าย
มีมียังมีสลับยังมีสลับขา

ล็อก

โอ้โหนี่ครับยอดมวยไทยรัฐมันเข้มข้นจริงๆ
หายใจเป็นเลือดเลยนะครับตอนนี้เพชรชายา

ขยับขยับออกได้ไหม

แข้งขวาคอยเตะตลอด
ต้องจี้ให้ติดครับตอนนี้เหมือนฉลามได้กลิ่นคาวเลือดแล้ว

มันต้องต้องขู่ตลอดนะนะ ต้องขู่

ความฉัดเพชรชัยยา

โอ้ฝ่ายแดงนี่ได้เลือดไปแล้ว
มงคลเสียหลักล้มไปมงคลนี่สับศอก
เพชรชายานี่ต่อยไปเช็ดเลือดไปนะพี่ชัยนะ
ครับ โอ้โดนเขาดังจมูกแตก ครับ พี่เลี้ยงลง เออ
โดนที่จมูกไม่เป็นไรแต่หัวใจอย่ารั่วอย่างเดียว เออมวยไทยอะ ใช่

ทั้งหมัดทั้งศอกนะประเคนให้หนักหนักทั้งนั้นเลยนะครับ
หัวใจมันเกินตัวจริงนะกางเกงสีแดงนี่เพชรชัยยา
สิทธิ์ผู้พันตู่นี่อายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยหัวใจนี่พันเปอร์เซ็นต์จริงๆดูดิ
ล้มแบบนี้บ่อยน้ำเงินอย่าหมดนะครับ

ถ้าว่าไปแล้วนี่มันมันรับเยอะเหลือเกินนะแต่ว่าหัวใจนี่
เวสปอยร้อยเปอร์เซ็นต์เกินร้อยเลย

ใช้จังหวะวงนอกอะตีขวา
ยังต้องเปิดเกมครับจับเกี่ยวล่างตามด้วยแข้งซ้าย
สลับจับคืนครับตามด้วยแข้งขวาหลุด

ต้องเดินต่อครับต้องปิดเกมให้ได้เลย
เห็นช่องโหวแล้วทำได้หรือเปล่า
หัวใจนี่เสริมใยเหล็กมาไม่รู้กี่ชั้นเลยเพชรชายา

หักศอกสั้นขวางหน้าดันแทง

เอาว่ายังไงจับมาเข็นมา

อ้าวว่ายังไงแม่เกมเลยกลายเป็นว่าสนุกสนานไปเลยนะครับคุณผู้ชม
ขนาดตาขวาทำท่าจะปิดนะครับยังสู้ตลอดยังโต้ตลอด
นี่เด็กอายุน้อยนะทั้งคู่อายุยังน้อยนะ
แดงนี่อายุสิบแปดเอง มั้งนี่หลับเลย หลับเลยเปี้ยงเรียบร้อยเลย
อ้าวฟื้นฟื้น โอ้โห อะไร ก็เกิดขึ้น ได้ เนี่ย เนี่ยตาลอยด้วย เรียบร้อยเลยโอ้โหนี่แหละยอดมวยไทยรัฐอะไร ก็เกิด ขึ้นได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยนี่แหละครับ เอาแล้ว
เวลานี้คนละนับนะ ยกหนึ่งนี่ตีเหมายกเหมือนได้นับเลยอะ

โหดูครับ

ยอดมวยไทยรัฐนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะ
บอกแล้วอย่าไปต่อเพลิน

พยายามเค้นมา

ตีไปเรื่อยเพชรชายา

ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอน

เปี้ยงเปี้ยงแข้งซ้าย

บวกแล้วครับตอนนี้มงคล
เจอหมัดไปไม่เป็นเหมือนกันนะมงคล
โดนยังเมาอยู่ตายังลอยอยู่เลย

หนึ่ง สอง สามนี่ท่านผู้ชมดูแล้วต้องให้คะแนนด้วยนะ

คนละนับนะ คนละนับไปแล้วอะแบบนี้
บวกกันน่ากลัวจริงครับเจียนอยู่เจียนไป
ยังจะเค้นยังเค้นอยู่มงคล

ปลายยกปลายยกใกล้จบใกล้หมดยก

ขยับขยับต้องระวังตีนะครับ

ต่อยขวาเข้าไปแล้วเตะตาม
โอ้โหล้มไป หลับกลางอากาศ
ไม่ ไม่หลับแล้วลงไปลุกขึ้นมา เขาเรียกอย่างนั้น

คือเมื่อกี้กระเทยข้างหน้าสตูดิโอ
นี่กรี๊ดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าอกอีแป้นจิตแตก
เสียงดังสนั่นเลยเวทีแทบหัก

ตอนนี้โมเมนตัมของเปลี่ยนของเกมนี่

ครับ เอาลุ้นกันต่อ

ถ้าเป็นพระนั่งสวดนี่ก็เรียกว่ากลับตลปัด

ยกหนึ่งยกเดียวนี่นะแดงนี่เจียนอยู่

โดนหมัดหงายท้องตีรังกาเลย

ยอดมวยไทยรัฐนี่มันจะมีให้เห็นแบบนี้ทุกเสาเลยนะครับ

โอ้โหอย่างคู่นี้ใครจะคิด
มันเป็นสิ่งที่บางทีเหลือเชื่อเหลือเกิน ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ไงพี่ปากมันเป็นไปได้ยังไง แดงนี่รอโต้จังหวะสองแล้ว นี่แหละ ลีลาออกฝีมือเลยนะ
เป็น ลูกถนัด ด้วยดิ ออกฝีมือเลยเอายังยังยังต้องเสียวต่อนะยังมีเสียวนะยังมีเสียว อ้าวดูมงคลยังต้องพยายามต่อนะยังมีเสียวต่อ แข้งซ้ายเตะ ต้อง บวกอะต้องบวกแล้วมงคล ช้าไม่ได้
ช้าเวลาเดินไปเรื่อย มวยคนละนับนะตีได้ไม่ได้ตีไม่ได้ ต้องยังไงก็ต้องพยายาม
นิ่งรอเฉยไม่ได้ด้วยแข้งซ้ายเตะออกลีลาไปเลยนะครับ
ไอ้เจ้านี่ครับเพชรชัยยาสุดยอด
เพชรชายานี่ยังมีเตะขวาต่อยขวาน่ากลัวอยู่นะครับการ์ดอย่าตกนะครับ

จริงๆ โอ้โห เนี่ยแม่เข้าใกล้เลยอะ
มาเลยถีบทำลายจังหวะเลย ออกลีลาเลย
ออกฝีมือออกเป็นมวยฉลาดไปเลยนะครับเพชรชายา
จับได้เลย นี่เดินรับเลยนะครับ

บอกแล้วว่าอย่าต่อเพลินอย่าต่อเพลินแฟนๆที่ติดตามยอดมวยไทยรัฐนะครับเนี่ยมันเกิดขึ้นได้
ซ้ายแน่นด้วยต้องระวังหมัดขวาของเพชรชายาด้วยนะครับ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
มาเน้นศอกกลับยังเน้นศอกกลับ ดูมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกหรือเปล่า ต้องเดินไวต้องเดินไวเริงฤ
การยังเป็นอย่างนี้ได้นะหมดยก ครับมวยคู่ที่สองนี่ผ่านมาแล้วสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่สี่
เพชรชายานี่ต่อยขวาเตะขวาตาม

มงคลนี่เดินเดินล่อเป้าแล้วตอนนี้

ออกอาวุธไม่ทันแล้วหมดทุกอย่าง
เพชรชัยยาถ้าไม่ได้นับนะพี่ชัยนะ เออนับนับเดียวเลยเกมเปลี่ยนหมดเลยนะ ครับ
ครับ ลูกนั้นโดนเข้าไปหนัก โดนหมัดหล่นกลางอากาศเลย ครับ อ่า
แล้วก็เตะเตะขวาตามครับเพชรยาเตะขวา
น้ำเงินนี่พี่กรรมนาศ ชูสุวรรณนี่สั่งแล้วบอกว่า
เน้นหน่อยหมัดกับศอกจัดหนักๆไปเลยยกสุดท้ายแล้วครับ
มีเวลาให้แก้ตัวอีกสามนาที
ภาษาบนล็อกก็บอกถ้าคุณไม่หมดผมก็หมดแล้วครับแบบนี้
ดูเลยยกสุดท้ายหมัดอย่างเดียวครับกับศอกซ้ำแผลเก่าได้หรือเปล่า
น้ำเงินมงคลกกรรมนาศแดงนี่รอโต้จังหวะสองอย่างเดียวครับ

ใช้ประสบการณ์เกมมวยที่เหนือกว่านะนะไอ้เจ้าเพชรชายา
หมัดกับศอกซ้ำแผลเก่าไปเลยครับมงคล
ถ้าเดินผิดจังหวะก็แม่ก็โดนเตะเหมือนเตะกระสอบเลย
เป้าไม่เจอแล้วตอนนี้แต่แต่ก็ ถือว่ามีความพยายามนะตัวลมอย่างเดียว
ใช่ความพยายามใช้ได้ครับ
เดินให้เร็วครับกัมปนาทชูสุวรรณบอกเลยโบกกวักมือเลยบอกน้ำเงิน

ศอกนี่เอาออกให้เหมือนหมัดไปเลยอะตอนเนี้ย
เห็นขวานะครับสับอย่างเดียวตอนนี้
ดิ้นต้องดิ้นออกมาแม่ไปซุกใต้ปีก
ยกที่หนึ่งโชว์ไว้สวยเลย

เป๋ ไป เป๋มาเลยนะ โอ้โห ดู

แม่แดงสปีริตว่ายังไงเอาไหม

อันตรายเลยนะครับมีสิทธิ์นับน็อกมีสิทธิ์หลับเลย

เกมเลย ชุดใหญ่ใส่สูตร

ตายังลอยอยู่เลยเนี่ย
แดงสปีริตใช้ได้นะไม่ไม่ยำด้วยนะ นี่แหละครับ
ความสนุกของมวยใหญ่ อย่างที่ได้
ท่านได้เห็นได้ชมอยู่ในขณะนี้ล่ะ โดนก้าน

จระเข้เขียวแจกเลย หัวใจต้อง
แบบนี้ถึงเรียกว่ามวย โอ้โหเดี๋ยวดูเลยนะครับว่า
โอ้โหแดงโชว์แล้วโชว์อีกเลยเดี๋ยวดูคู่ต่อคู่
ชกคนต่อไปของฝ่ายแดงนี่คือไข่เพชร
ชายา เอาประเภทหัวใจไม่เต็มร้อย
มาเจอกับแดงนี่ไม่ได้เลยนะ
น้ำเงินนี่ก็ยังถือว่าอายุยังน้อยนะอายุยังน้อย

ไปได้ ข่าวสปิริตดี ตอนนี้ก็

เหมือนยกธงขาวเลยนะ แม่มวย

แม่ พอฟื้นขึ้นมาปุ๊บ
ท่านั้นเองอะเนี่ย นี่คือความ

โอ้ยอมรับเลยครับ

ท่านผู้ชมยกหนึ่งเข้าขึ้นมานี่ไง
หลังตึงหมดเลยนะ นะ ดูแล้วเข้า
หมดนะข้างต่อทั้งหลาย เข้าก็เน่าครับ อย่าบอก
แล้วอย่าไปต่อเพลินแฟนมวยตู้หน้าตู้ทั้ง
หลายเนี่ยบ้านหมออย่างเงี้ยนะ

อย่าไปเพลินอย่าไปเพลิน มวยหูมันต้อง
ดูด้วย ฟังอย่างเดียวไม่ได้ ดูตามภาพมวยแล้ว
ต้องบอกว่าต่อไปตัวเดียวพวกหูต่างๆนะต่อ
ยาวต่อยาวยาวตัวเดียว คือถ้าดูอาการ

แม่พอยืนได้มาตางขวาก็
ปิดตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับโอ้โหสุด โอ้

ยากนะ นี่คือ แปดไฟต์ติดแล้ว
เพชรชัยยาสิทธิ์ผู้พันตู่นะครับ
ว่าแพ้ไม่เป็นจริงหัวจิตหัวใจนี่พันเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะครับ